มีทหารชุดปราบรามยาเสพติดเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษ

ซึ่งเขาไปตั้งฐานอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะฮะ
ไปจับสองพี่น้องนะครับ
ไปซ้อมเพื่อให้รับสารภาพว่า
เป็นผู้ค้ายาเสพติด ฐานอยู่ในวัดแห่งเนี้ย
ฝ่ายผู้ที่เป็นพี่ชายอายุสามสิบสามปีเนี่ยโดนหนักถึงขั้นเสียชีวิต
น้องชายอายุยี่สิบกว่าตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
อันนี้วันที่พ่อกับแม่กับญาติญาติเขาไปตามตัวน้องชายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
คนนี้ถูกควบคุมตัวไปตอนประมาณสามทุ่ม
ที่ที่พักแถวนาแถวบ้าน
แล้วตีหนึ่งทางที่บ้านได้รับแจ้งว่าให้ไปที่โรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลพบว่าพี่ชายเนี่ยเสียชีวิต
พี่ชายชื่อยุทธนาเซียนซาส่วนนี้คือน้องชายนัทพงศ์นะ
ตอนที่เห็นลูกชายคนโตเสียชีวิต
วันเสาร์พ่อกับแม่เขาไปแจ้งความกันนะครับ
แล้วตอนเย็นถึงรู้ว่าอ๋อทหารจับมานะครับ
ก็ไปตามที่ฐานแล้วก็ได้ตัวมาในสภาพแบบนี้

เมื่อวานนี้นะครับมีภาพของทหารชุด
คาดว่าจะเป็นชุดที่จับตัวสองพี่น้องนี้มา
แล้วก็ไปซ้อมเขา ไปขอขมาศพของผู้ตายที่บ้านพัก
ขณะที่ทางพ่อกับแม่บอกว่าเรื่องนี้
ขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้ถึงที่สุด
โดยวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับนายนิวัฒน์ซ้ายซานะฮะอายุห้าสิบเก้าปี
พ่อของนายยุทธนาที่เสียชีวิต
บอกว่าหลังจากที่ทหารชุดที่จับกลุ่มลูกชาย

ก็รู้สึกพอใจที่ทหารเหล่านี้

เพราะว่าตัวพ่อเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
หากมาขอเข้ามาศพลูกชายก็พร้อมจะอโหสิกรรมให้
แต่อยากให้ทหารชุดนี้ไปขอโทษลูกชายคนเล็ก
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย

เขารายงานชี้แจงเบื้องต้นกับทางต้นสังกัดเนี่ย
บอกว่าไม่ได้ซ้อมไม่ได้ทำร้าย
แต่ตอนที่ไปพบได้รับรายงานว่ามีการเสพยาเสพติดลักลอบค้ายาเสพติด
แล้วไปเจอสองพี่น้องนี้แล้วไปควบคุมตัวเนี่ย

พอนำมาที่ฐานฝ่ายคนที่เป็นพี่ชายอยู่ดีก็ปวดหลังปวดท้อง
เอายาให้กินไปส่งโรงพยาบาลก็เสียชีวิต
แต่ตอนนี้ทางกองทัพที่เป็นต้นสังกัดเขาก็ตั้งกรรมการสอบอยู่นะฮะ
ทางคดีตำรวจก็กำลังดำเนินเรื่องอยู่
ส่วนเรื่องศพของลูกชายคนโตนะครับ
พ่อบอกว่าเดิมจะชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้
แต่ตอนนี้ยังไม่มีท่าทีว่าต้นสังกัดของทหารชุดที่ก่อเหตุที่ไปจับกลุ่มลูกชายแล้วก็ซ้อม
จนเสียชีวิตจะแสดงความรับผิดชอบตามที่ตกลงกันไว้
พ่อของนายุทธนาบอกว่าได้คุยกันไว้เนี่ย
คือทางทหารบอกว่าจะชดใช้เป็นเงินเยียวยาจำนวนห้าล้านบาท
นี่นะฮะ นายุทธนาซ้ายสายุสามสิบสี่นะครับ
ทางครอบครัวบอกว่าตกลงกับหัวหน้าของทหารชุดนี้เอาไว้
เพราะว่าหัวหน้าของทหารชุดนี้เนี่ยไปเยี่ยมอาการของฝ่ายน้องชายที่เจ็บที่โรงพยาบาลอยู่วันหนึ่ง
บอกว่าตกลงเงินเยียวยากันไว้ห้าล้านบาท
แต่จนถึงขณะนี้ทางต้นสังกัดก็ยังไม่ได้มาพูดคุยเพิ่มเติม
อันนี้วันที่ทางหัวหน้าของทหารชุดนี้ไปเยี่ยม
น้องชายคนเล็กที่บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งพ่อบอกว่าคุยกันไว้คือจะเยียวยาห้าล้านบาท
แต่จนมาถึงวันนี้ยังไม่ได้พูดอะไรกันเพิ่มเติมเลย
เพียงแค่เอ่ยปากเอาไว้ว่าจะรับผิดชอบ
แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบเป็นทางการ
เพราะฉะนั้นที่จะชาปนกิจศพนายุทธนาวันพรุ่งนี้
ก็เลยตัดสินใจว่าจะยังไม่เผาศพลูกชาย
กว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการเยียวยาชดใช้
เพราะว่าต้องเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้
สิ่งที่ห่วงในเรื่องนี้นะครับ
ก็คือเรื่องการดำเนินคดีด้วยนะครับที่พ่อบอก
เนื่องจากส่วนตัวยอมรับว่ากังวลว่าเรื่องจะเงียบหายไป
แล้วทหารชุดนี้จะไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะครอบครัวของเขาก็เป็นเพียงคนหาเช้ากินค่ำ
จึงขอวอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ดูแลคดี
ขอให้ดำเนินคดีกับทหารกลุ่มนี้ให้ถึงที่สุด
คือเป็นความดีและความรู้สึกของเขา
ที่ยังมีความรู้สึกได้กระทำผิดและมาขอโทษ
นี่ผมก็ ดีดีใจอยู่ครับ
ยังดีกว่าที่ไม่มาหาเลย
คือเงินเยียวยา ทั้งหมด
เขายังไม่ได้ยืนยันว่า เขาจะ รับผิดชอบ เท่าไหร่
ในวงเงินเท่าไหร่ตามที่เราได้เสนอไป
และเขาก็รับว่าเขาจะไปประสาน
เสนอให้กับผู้บังคับบัญชา เบื้องบนได้รับทราบ
เลยไปผ่านไป ตั้งแต่วันที่สิบแปดวันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองแล้ว
ยังไม่เห็นมีความชัดเจนอะไร ตามที่เสนอไป
ทีนี้มีคำถามว่าแล้วทำไมทหารชุดที่ก่อเหตุ
ต้องมาเมื่อวานตอนเช้า ขนาดพ่อยังไม่เจอ พ่อบอกพ่อก็ไม่เจอนะ
อันนี้คือญาติญาติเขาเจอแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
นางวรารัฐตะวังทันอายุสี่สิบเก้าปีเป็นญาติของนายยุทธนาที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอเป็นคนออกมาต้อนรับทหารกลุ่มที่ก่อเหตุ
มาขอเข้ามาศพหลานชายเองนี่ฮะ
บอกว่าเดิมหัวหน้าของทหารชุดนี้แจ้งมาว่า
จะขอมาขอเข้ามาศพวันจันทร์ที่ยี่สิบเมษายนนะแต่วันนั้นเนี่ยพอหลายคนเขารู้ข่าว
ญาติทั้งเพื่อนของผู้ตายเขารู้ข่าวเขามารออยู่เต็มหน้าบ้านเลย
อยากจะเจอทหารชุดนี้ค่ะนางวรารัฐเลยบอกว่า
ก็เลยแจ้งไปยังหัวหน้าของทหารชุดนี้ว่าจันทร์ที่ยี่สิบที่บอกจะมาอย่ามาเลย
คือถ้ามาเนี่ยท่าทางแบบสงสัยมีการเผชิญหน้ากันแล้วมันจะวุ่นวายแน่

กระทั่งหัวหน้ากองทหารชุดนี้ก็สอบถามมาใหม่ว่าแล้วมาตอนไหนที่จะปลอดภัยที่สุด
เธอก็บอกว่าถ้าจะมาให้ปลอดภัยแล้วไม่แบบคนน้อยไม่เจอใครเนี่ยต้องมาตอนเช้า

ก็เลยมากันเช้าเมื่อวานนี้นะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยคนไม่เยอะนะครับ
ทหารชุดนี้มาตั้งแต่หกโมงเช้า มากราบขอเข้ามาศพ
ซึ่งเท่าที่สังเกตทหารชุดนี้ก็มีท่าทีสำนึกผิดเนื่องจากบางคน
ได้แสดงอาการในการสำนึกผิดให้เห็นอย่างชัดเจน
พอทำการกราบขอเข้ามาศพเสร็จ
ทหารกลุ่มนี้ก็บอกว่า
อยากจะไปขอโทษพ่อของผู้ตายด้วยได้ไหม

เพราะว่าพ่อเองเนี่ยเขาก็มีโรคหัวใจด้วย
เกรงว่าเดี๋ยวเกิดเจอกันแล้วเกิดเผชิญหน้ากัน
หรือว่าอะไรขึ้นมาเดี๋ยวอาการจะกำเริบ
ทหารชุดนี้ก็เลยขึ้นรถแล้วก็กลับไป
ถามว่าสะดวกให้มาตอนไหนแม่ก็เลยบอกว่ามาตอนเช้านี้มันถึงจะปลอดภัยเพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเพื่อนเขาก็มีเยอะเนาะตอนวันแรกวัยรุ่นเพื่อนเขาก็ธรรมดาเนาะมันก็มีแบบ ไอ้นั่นใจอยู่นะค่ะโกรธแค้นอยู่เขาก็มาแต่ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกแต่ กลัวว่าไม่ปลอดภัยนะคะค่ะเพราะว่าเขาเข้าใจว่า ทหารที่มาวันนั้นอะเป็นพวกที่ทำร้ายน้องนะ
สีหน้าท่าทางเขาเหมือนว่าเขาสำนึกผิดไหมครับแม่
ค่ะบางคนก็ออกสั่นค่ะเวลาขอขมาน้อง
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะเพราะว่า คือเขาเข้าไปทำเองนะคะ
เพราะว่าไม่มีใครไปจุดทูปให้แม่ก็บอกว่า ให้ไปทำเองเลยค่ะ
ตอนนี้ผลชนะสูตรศพเบื้องต้นของนายุทธนาเนี่ยออกมาแล้วนะฮะ
รอผลอย่างละเอียดอยู่ มีร่องรอยการถูกทำร้ายจริงนั่นแหละนะครับ
แต่ว่าทางทหารที่เขาให้ปากคำเบื้องต้นกับต้นสังกัด
เขาที่ตั้งกรรมการสอบเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้าย
แต่ว่ามีการหลบหนีก็เลยมีการต่อสู้กัน

ซึ่งนายนัทพงศ์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
ตั้งแต่วันแรกที่มาที่โรงพยาบาล

ถูกคุมตัวไปตั้งแต่สามทุ่ม

จับขึ้นรถเอากุญแจมือใส่

ไปถึงก็รู้แต่ว่าเป็นห้องมืดแคบ

พี่ชายเนี่ยค้ายาเสพติด

ถูกกระทืบถูกเตะ

ตัวเขาเองก็ถูกซ้อมนะ แล้วพี่ชายเขาก็ถูกอุ้มออกไป
จนกระทั่งมารู้ตอนหลังนั่นแหละว่าที่ถูกอุ้มออกไปเนี่ย
คือเอาไปส่งโรงพยาบาลตอนตีหนึ่งจากสามทุ่มคืนวันศุกร์ที่สิบเจ็ดเมษานะ
เข้าสู่ตีหนึ่งของคืนวันนั้นนะครับที่ว่าพ่อกับแม่บอกว่า
มีเสียงโทรศัพท์จากชายลึกลับใครก็ไม่รู้
โทรมาแจ้งบอกว่าให้มาที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาล
ลูกชายคนโตเสียชีวิตอยู่โรงพยาบาลแต่ลูกชายคนเล็กไม่เจอ
วันรุ่งขึ้นก็เลยไปแจ้งความ แล้วก็มีทหารมาเคลียร์ที่สถานีตำรวจ
บอกว่าเอออย่าแจ้งความอย่าเอาอะไรเลยเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเยียวยาให้
แต่ว่าพ่อกับแม่เขาไม่ยอมเพราะว่าลูกชายคนเล็กเขาอยู่ไหนยังไม่รู้
สุดท้ายถามไปถามมาเขาต่อสายให้คุยกัน
นัทพงศ์ น้องชายของผู้ตายก็บอกว่าตอนนี้ผมก็ไม่รู้ผมอยู่ไหน
แต่ผมถูกซ้อมทั้งคืนเนี่ยพี่ก็ถูกซ้อมจนสลบไปเลย
พี่ก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ถูกอุ้มไปไหนไม่รู้

หัวหน้าของชุดปฏิบัติการพิเศษปราบรามยาเสพติดชุดนี้
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย

ชุดปฏิบัติการพิเศษปราบรามยาเสพติดของทหารเนี่ย

สอบสวนจับกลุ่มผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการค้าหรือว่าเสพยาเสพติดได้

สอบสวนจับกลุ่มแต่ทำร้ายร่างกายไม่ได้อยู่ดี
ใช่ฮะโดยไม่ต้องมีหมายจับเขาบอก
แต่ว่าหัวหน้าของชุดนี้เขาก็บอกกับพ่อกับแม่ของผู้ตายผู้เจ็บนะ
เขาก็ยืนยันว่าไปซ้อมเขาก็ไม่ได้นะ
ตรงนี้เขาเลยจะตั้งกรรมการสอบไงเนี่ยฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราเลยไปถามชาวบ้านในพื้นที่

เพราะว่าเขามาตั้งฐานอยู่ที่พื้นที่ของวัดตรงนี้

ซึ่งการทำงานของทหารชุดนี้เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่า เวลาที่ ไปได้ตัวผู้ต้องสงสัย
ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยจะพามาที่ฐานปฏิบัติการที่วัดแห่งเนี้ยนะฮะเป็นวัดในหมู่บ้าน ในพื้นที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับ แล้วเวลาเข้ามาหาผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะมาหาข่าวหรือว่ามาจับกลุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้ามาในหมู่บ้าน จะแต่งตัวเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป จะมีเพียงนายทหารชั้นสัญญาบัตรนายเดียวเท่านั้น ซึ่งคาดว่าจะเป็นหัวหน้าชุด จะแต่ง
เครื่องแบบมาแล้วพกปืนมาด้วย จากนั้นเวลาเจอใครที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็จะพาขึ้นรถไปเลย
แล้วผ่านไปสักระยะหนึ่งก็จะปล่อยตัวออกมานะครับ
แต่ว่าแต่ละคนที่ถูกปล่อยตัวออกมาจะมีสภาพแบบถูกทำร้ายร่างกายมาทั้งหมด
บางคนก็ถูกสอบถูกซ้อมจนต้องยอมรับสารภาพ

ก็จะถูกส่งไปดำเนินคดีกับตำรวจในพื้นที่

เขาบอกว่าบางคืนเนี่ยได้ยินเสียงร้องอะไร

บอกว่าตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแต่ว่าต้องรอผลตรวจ
ชนะสูตรศพของนายุทธนาผู้ตายอย่างละเอียดก่อนจากนั้นจะนำมาประกอบกับ
ผลการตรวจรักษาร่างกายของนายนัทพงศ์น้องชายผู้ที่บาดเจ็บ รวมถึงการสอบสวนกลุ่มทหารที่ก่อเหตุด้วย
คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ ก็น่าจะได้พยานหลักฐานต่างๆครบถ้วน
หลังจากนั้นก็จะสรุปสำนวนทำหนังสือส่งไปยังหน่วยงานต้นสังกัดของทหาร
เพื่อแจ้งให้ทหารเหล่านี้มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป แต่เบื้องต้นตอนนี้ตั้งไว้สองข้อหาเบื้องต้นนะครับ
ทหารที่ก่อเหตุเนี่ยคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่จะมีกี่คนนะเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลก่อน
ว่า๑สัปดาห์เนี่ยจะได้ข้อเท็จจริงว่ามีกี่คน
เพราะว่าเบื้องต้นที่เราได้ข้อมูลมาแล้วก็นำเสนอไป
คาดว่ามีทหารที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้สิบเอ็ดนาย
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็คือต้องขึ้นสารปกติเพราะว่าผู้เสียหายเป็นพลเรือน
ไม่ได้ขึ้นสารทหารก็มีการดำเนินการทางคดีอาญา

ส่วนทางทหารก็อาจจะมีบทลงโทษเพิ่มเติมในส่วนของบทลงโทษทางวินัย นะคะ